ที่อดีตนายกทักษิณชินวัฒน์นะครับ
ทวิตข้อความบอกว่าขอเลื่อนการกลับประเทศไทย
จาก สิบ สิงหาคมออกไปอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์
ทวิตเอาไว้ตอน แปดโมงห้าสิบห้า นาที

แต่ภาพด้านหลังของเราสองคนครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
นี่คือภาพการเดินทางไปกัมพูชาของอดีตนายกทักษิณ
อวยพรวันคล้ายวันเกิดสมเด็จฮุนเซนนายกกัมพูชา
วันที่ ห้า สิงหาคมนะฮะ
ไหนบอกว่าคุณหมอนัดตรวจร่างกายใช่ไหมคะ

กลับไทยไม่ได้สุขภาพท่านจะแข็งแรงไหม

แต่มากัมพูชานะครับ ห้า สิงหาคมนี่บรรยากาศชื่นมื่นมากครับ ค่ะ
สวมกอดเอาแก้มชนกันแบบนี้
หน้าเว็บไซต์ของสื่อกัมพูชาครับ
โพสต์รูปถ่ายแล้วก็มีข้อความบอกว่า
เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองครับ
คุณทักษิณชินวัฒน์พร้อมกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
คู่พี่น้องซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทั้งคู่นะครับ
เดินทางไปเยือนกรุงพนมเป็นของกัมพูชา
ไปร่วมฉลองอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด
ของสมเด็จเตโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับ
บรรยากาศงานวันเกิดนั้นจัดขึ้นที่บ้านพักของสมเด็จฮุนเซนนะครับ

บรรยากาศในงานฉลองวันเกิดก็เห็นสีหน้ารอยยิ้มบรรยากาศสุดแสนจะชื่นมื่นครับ
และสมเด็จฮุนเซนนั้นเปิดเผยกับสื่อมวลชนในกัมพูชาบอกว่า
พี่น้องอดีตนายกของไทยเนี่ยบินมาพักค้างคืนที่บ้านหนึ่งคืนนะครับ
คือมาอวยพรมาเป่าเค้กกันเมื่อวานนี้แล้วก็พักค้างคืนด้วย
และเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ หก สิงหาคม

ก่อนบินออกจากกัมพูชากลับไป

ปรบมือกันยิ้มแย้มกัน
ดูแทบไม่รู้เลยว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะฮะ
ดูแข็งแรงดูสดชื่นนะครับ
คุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมัยนู้น เลยครับ ค่ะ
ก่อนที่คุณทักษิณเนี่ย
จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
และเคยปรากฏว่าทั้งคู่นั้นบินไปเจอกันก็หลายครั้ง
กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กัน
หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันว่าจะมีนัยยะทางการเมืองหรือเปล่า
กรณีที่สมเด็จฮุนเซน เมื่อไม่นานมานี้ครับ
กรกฎาคมช่วงกลางคืนถ้าจำกันได้พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
วันนั้นประเทศไทยมีการโหวตนายกเสนอชื่อคุณพิธา
รอบแรกสุดท้ายไม่ผ่านด่านสวใช่ไหมครับ
ช่วงค่ำเนี่ยสมเด็จฮุนเซ็นก็มีการทวิตข้อความ
เป็นการทวิตที่พาดพิงถึงชื่อคุณพิธาที่ไม่ได้ผ่านการโหวตให้เป็นนายก
คนก็เลยมองว่าเอ๊ะมีมุมมองมีวิธีคิดยังไงกันเนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทยคือยังไงกันแน่
สุดท้ายสมเด็จฮุนเซ็นก็มีการทวิตอธิบายชี้แจงบอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองประเทศไทยเลยนะ
ที่มีการพาดพิงชื่อคุณพิธาเนี่ยก็คือแค่ต้องการอยากจะใช้เป็น
การเตือนไปถึงฝ่ายค้านของกัมพูชา ไม่ได้มาโจมตีผู้นำทางการเมือง
ผู้นำพักการเมืองของประเทศไทยแต่อย่างใด
นั่นก็เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับ
ในขณะที่โลกออนไลน์ครับ ช่างสังเกตมาก
นักสืบโซเชียลเก่งนะคะหาข้อมูลกันเก่งมากนะคะ
เขาบอกว่าคือที่คุณทักษิณเนี่ยทวิตบอกว่าขอเลื่อนกลับไทยจากเดิม กำหนดการคือ สิบ สิงหา ค่ะ
ให้เหตุผลบอกว่าคุณหมอนัดตรวจร่างกาย บางคนเนี่ยนะครับเอาข้อความที่คุณทักษิณเขาทวิตเอาไว้เนี่ยแหละ
โพสต์รูปในอินสตาแกรมของคุณอุ๊งอิ๊ง ลูกสาวของคุณทักษิณครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมคือเดือน เจ็ด
ล่าสุดเนี่ยครับ บอกว่าตรวจสุขภาพกันหน่อยแข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจค่ะมีการเอารูปนี้มาลงใน โซเชียลครับ อื ม เพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เห็นว่า อ้าว เพิ่งตรวจสุขภาพไปเองนี่ ค่ะ ค่ะค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นี่ยังไม่ครบ เดือนเองนะคุณหมอนัดตรวจอีกแล้วหรอ อ้าวก็ไหนตอนแรกบอกว่าจะกลับเมืองไทยสิบสิงหาคมแล้วก็เลื่อนกลับโดยการแจ้งว่าเหตุผลคือคุณหมอนัดตรวจร่างกาย คนก็ช่างสังเกต
นี่คือเป็น ไอ จี Story ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวของคุณทักษิณครับ
หลังจากมีข่าวว่าคุณพ่อเลื่อนกลับไทย
ทั้งที่ลูกสาวเคยย้ำหนักแน่น
แล้วก็เคยไปคอมเมนต์ใต้เพจข่าวที่บอกว่า
คุณชูวิทย์เขาบอกว่าคุณทักษิณจะเลื่อนกลับไทย
ว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์บอกนั้นคาดการณ์นั้นเพอร์เจอร์เนี่ย
หลังจากที่คุณพ่อทวิตข้อความด้วยตัวเอง
ว่าเลื่อนกลับจริงคุณอุ้งอิงยังเงียบอยู่นะฮะ

แต่มีการรีโพสต์ ไอ จี Story
ซึ่งคนส่งข้อความส่งคลิปส่งเพลงมาให้กำลังใจครับ
ใช่ครับก็มีแค่คำขอบคุณที่อยากจะบอก

นี่นะฮะคลิปตอนบรรยากาศหาเสียงที่เยาวราช
ตอนปราศัยตอนพบปะพี่น้องประชาชน
ไปร่วมงานไปงานแต่งงานไปงานไหนก็ตามถ่าย

ก็มีคนเอารูปมาลงแล้วส่งข้อความให้กำลังใจ
นี่เป็นประเด็น แรง กระเพื่อม หลังจากที่คุณทักษิณบอกว่านะคะ อันนั้นไม่ทราบว่า
จะขอเลื่อนกลับเมืองไทยนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะขอบทวิเคราะห์กันอีกสักนิดนึงดีไหมคะ
เมื่อวานนี้ก็พูดถึงไปแล้วนะคะวันนี้ขอพูดถึงต่ออีกหน่อย